วันนี้มีข่าวที่สำคัญที่สุดที่ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
กระทรวงการคลังนำเหรียญกระสาปในรัชกาลที่ สิบ ออกมาหมุนเวียนแล้ว
เมษายนเริ่มใช้เงินเหรียญรัชกาลที่สิบ
มีทั้งหมด เก้า ชนิด พร้อมจ่ายและพร้อมแลกเป็นที่ระลึกแล้วนะครับ
โดยนายพิศักดิ์ตันติวรวงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยนะครับ
ตามที่กระทรวงการคลังได้รับพระราชทานพระราชานุญาตรูปแบบเหรียญกระสาปหมุนเวียน
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรบดินทระเทพยวรางกูล
เพื่อใช้ในระบบเศรษฐกิจของประเทศ
ผลิตเป็นเหรียญกระสาปหมุนเวียนรวม เก้า ชนิดราคา
ประกอบด้วยเหรียญชนิดราคา สิบ บาท ห้า บาท สอง บาท หนึ่ง บาท ห้าสิบ สตางค์ ยี่สิบห้า สตางค์ สิบ สตางค์ ห้า สตางค์ และ หนึ่ง สตางค์นะครับ
โดยพร้อมออกใช้และจ่ายเหรียญกระสาปตั้งแต่วันที่ หก เมษายนเป็นต้นไปนะครับ
ซึ่งกรมธนารักษ์ออกแบบเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์
ด้านหน้าของเหรียญทุกชนิดราคากลางเหรียญมีพระบรมรูป
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
ผินพระพักตร์ทางเบื้องขวา ทรงฉลองพระองค์เต็มยศทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ฉลองพระองค์ครุยพระมหาขออภัยนะคะ
ฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีบรมราชวงศ์
ทรงเครื่องขัตยราชอิสริยพรอันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่ง
มหาจักรีบรมราชวงศ์และสายสร้อยจุลจอมเกล้า
เบื้องขวามีข้อความว่า
มหาวชิราลงกรณ์เบื้องซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่สิบ
ด้านหลังเหรียญทุกชนิดราคา
ภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎ
เบื้องบนมีข้อความว่าประเทศไทยและ
คำว่าพศและเลขของปีพศที่จัดทำเหรียญส่วนเบื้องล่างมีข้อความบอกชนิดราคาของเหรียญค่ะ ทั้งนี้เหรียญกระสาบหมุนเวียนสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิลาลงกรบดินทรเทพยวรางกูล สามารถใช้ควบคู่กับเหรียญกษาป
หมุนเวียนพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชในล็อตแรก
ได้เตรียมเหรียญไว้ประมาณชนิดละ๑๐๐ล้านเหรียญนะครับ
จากเหรียญหมุนเวียนในตลาดทั้งหมดประมาณ สามหมื่น ล้านเหรียญ
คิดเป็นมูลค่า หกหมื่น ล้านบาทนะครับ
คุณผู้ชมครับเหรียญหกชนิดที่ประชาชนทั่วไปจะสามารถใช้ได้
ก็คือชนิด สิบ บาท ห้า บาท สอง บาท หนึ่ง บาท ห้าสิบ สตางค์และ ยี่สิบห้า สตางค์นะฮะ
ส่วนเหรียญสิบสตางค์ห้าสตางค์แล้วก็หนึ่งสตางค์นะ
จะใช้กับหน่วยราชการในการรับจ่ายเพื่อใช้ปิดบัญชีเท่านั้นนะครับ
ก็ไม่ได้ให้ประชาชนแลกจ่ายในเหรียญอีก สาม ประเภทนี้นะครับ